ที่เราเล่าให้ฟังได้ไหมว่ามีคนไปเจอถังน้ำสองร้อยลิตรเนี่ย
ถังฟ้าเนี่ย แล้วเปิดมาข้างในมีศพอยู่เป็นผู้หญิง จำได้
ตอนแรกยังไม่รู้ตัวยังระบุไม่ได้ว่าเป็นใคร
คนที่มาระบุได้คุณแม่ครับ
ก้มไปเห็นแค่รองเท้าแต่ก็จำได้แล้ว
จำได้แล้วครับ ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ครับ
หลังจากที่ นางสาวสุภัตรายอดแก้วหรือว่าปู
ถูกฆ่าอำพรางยัดถังขนาด

ก็เดินทางมาจากอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราธานีมา
พบพนักงานสอบสวนสพกระปงจังหวัดพังงา
เพื่อจะขอดูเสื้อผ้าและทรัพย์สินที่อยู่ในถัง
ลิตรนั่นแหละ และคุณแม่ยืนยันว่า
ทั้งหมดนั้นเป็นของลูกสาวเธอจริงครับ
คุณแม่บอกลูกสาวเธอมีอาชีพกรีดยาง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกหายไปจากบ้านตั้งสองเดือน
คุณผู้ชมลองคิดดูว่าคนเป็นแม่
จะตามหาขนาดไหนหายไปทั้งสองเดือน
มีคนเห็นลูกแม่ครั้งสุดท้ายคือมีรถกระบะ
อีซูซูสีบรอนเงินมารับตัวลูกแม่ไป
หลังจากนั้นติดต่อไม่ได้อีกเลยครับ
จนมีคนมาแจ้งข่าวคุณแม่ว่าคุณแม่
เจอลูกสาวแล้วนะ คุณแม่ตอนนั้นมีความหวัง
จะได้เจอลูกแต่ไม่คิดไงว่าจะมาเจอลูก
ในสภาพเสียชีวิตไปแล้ว
ใช่เพราะว่าตอนแรกข่าวที่ออกมาก็คือบอกแม่เจอตรงนู้นเห็น
ตรงนั้นเห็นลูกแม่ตรงนี้แม่ก็เลยยังเบาใจว่า
อย่างน้อยก็มีคนเห็นคิดว่าลูกยังไม่ได้เป็นอะไร
แล้วคิดดูว่าแม่เห็นลูกตัวเองถูก
เก็บไว้ในถังแบบนี้ โหดเยี่ยมจริงครับ
จากนั้นตำรวจพาแม่และญาติไปที่โรงพยาบาลกระโปรงชัยพัฒน์

ตำหนิที่ศพเพื่อยืนยัน แล้วก็ส่งศพผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลจังหวัดสุราษฎร์ธานี
คุณแม่พวงรักบอกว่าลูกสาวเนี่ยเคยมีสามีมาสองคน
คนแรกมีลูกด้วยกันคนหนึ่งคนที่สองมีลูกด้วยกันสองคน
แต่เลิกรากันไป ก่อนออกจากบ้านไปเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
หลังจากคบหากับแฟนใหม่อายุห่างกันทั้งสิบปีนะ
จนมาเกิดเหตุแบบนี้ครับนี่เราทำเป็นแผนผังให้เมื่อสักครู่
แฟนคนล่าสุดของลูกสาวคบหากันได้สองสามปีครับ
แต่ว่าแฟนคนนั้นเนี่ยทุบตีลูกสาวแม่อยู่บ่อยครั้งเลยนะ
ญาติและคนในบ้านแนะนำบอกเลิกไปเถอะอย่าคบกันเลย
แต่นางสาวปูผู้เสียชีวิตยังยอมทนคบเรื่อยมาครับ
แล้วต้องแอบมาระบายให้ญาติญาติฟังอยู่เรื่อย
หลังจากนั้น แม่ของนางสาวปูก็ขอให้ตำรวจพาไปดูจุดที่พบลูกสาวหน่อย
แล้วทันทีที่เจอ เข่าอ่อนเลยครับไม่มีแรงเลยครับ

แล้วคุณแม่ก็จุดธูปบอกกับเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอดวงวิญญาณลูกสาวกลับบ้านนะ
นี่ฮะที่เขาเรียกว่าจุดทูบเชิญดวงวิญญาณกลับบ้าน
หลังจากที่คุณแม่รอคอยลูกสาวอยู่ทุกวันเป็นเดือนสองเดือน
แล้วคุณแม่ก็กลับสุราธานีทันทีครับ

แม่มารับลูกเลยหนูกลับบ้านกับแม่
นะลูกนะ ลูกพ่อบอกกลับบ้านกับแม่ อยู่ตรงไหนลูกบ้านกับแม่หนูได้ยินแม่ไหม
แม่ร้องไห้แม่คอยนุ้ยทุกวัน
กลับบ้านกับแม่นะลูกนะ
โอ้โห บาดหัวใจจริงๆครับคุณผู้ชม ฮะค่ะครับ
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าแฟนคนล่าสุดของผู้ตาย

ตำรวจชุดสืบสวนภาคแปดไปตรวจค้นบ้านในเขี้ยมอายุสามสิบแปดปี
เป็นผู้ต้องสงสัยแล้วก็เป็นแฟนของผู้ตาย
ในอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราธานีจะไปหาหลักฐาน
หลังทราบว่าผู้ตายเนี่ยมาอยู่กับในเคียบเป็นคนสุดท้ายก่อนจะหายตัวไป
แต่พอไปถึงครับคุณผู้ชมไม่เจอนายเขี้ยมนะ
แต่เจอแค่แม่ในเขี้ยม
แม่ในเขี้ยมบอกอ๋อลูกฉันไม่อยู่บ้าน
เจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อ ยี่สิบหก ธันวาคม
แต่ลูกฉันไม่ได้บอกฉันนะว่าไปไหน

มีร่องรอยครูดกับวัตถุ

แล้วก็ตำรวจเนี่ยไปยึดกระสอบใส่น้ำยางพารา
มีลักษณะคล้ายกับที่เจอกับศพ

ไม่มีเล็กที่ห่างจากบ้านแม่ในเขี้ยมไปสองร้อยเมตร
ซึ่งแม่เนี่ยบอกว่านั่นน่ะ บ้าน

มีกลิ่นน้ำยาทำความสะอาดแบบ
เจ้าหน้าที่ไปนี่มันเตะจมูกมาเลย
คือกลิ่น มัน มันแสบจมูกมาก ฉุนกึกอะเด ฉุนกึกเลย
เหมือนกับว่ามีอะไรแล้วต้องใช้น้ำยา ทำความ สะอาดแบบ รุนแรงต้อง ใช้น้ำยา เออ
แล้วเขาใช้สารไอลูมินอลนะนะ

แล้วก็ฉายแสงฟ้า ถูกต้อง ไปทำปฏิกิริยาก็จะเรืองแสงขึ้นมา
พอเขาไปตรวจดูเนี่ยไม่ได้เจอคราบอะไรนะ
แต่ว่าตรงร่องน้ำข้างบ้านเขาบอกไปเจอขวดพลาสติกแล้วมีรอยไฟลน
เป็นเหมือนกับอุปกรณ์เสพยาเสพติดเจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้
แล้วอย่างหนึ่งเขาบอกเขาไปเจอเหมือนกับเส้นยางในของรถมอเตอร์ไซค์
สำหรับมันมันคล้ายกับเอ๊ะใช่เส้นยางที่ใช้มัดถุงห่อศพหรือเปล่า
เขาก็เลยต้องเอาไปตรวจสอบรวมถึงเจอเป็นถังสีน้ำเงินสีน้ำเงินเนี่ยนะ
เป็นขนาดร้อยลิตรนะแต่ว่าที่เจอศพนี่คือสองร้อยลิตรใช่ไหม
เดี๋ยวต้องตรวจสอบดูเพราะว่าไอ้คราบรอยต่างที่มันอยู่ที่รถกระบะของเขาด้วย
รอยคราบสีน้ำเงินน้ำเงินไม่รู้ว่ามันจะไปเชื่อมโยงกับถังที่เจอบรรจุศพหรือเปล่า
เออเมื่อสักครู่เนี่ยก็เป็นพวกกางเกงนะ
กางเกงที่เชื่อว่าอาจจะมีการเอาไปซักล้างแล้ว ค่ะ
คดีนี้ตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายใช้ของแข็งทุบเข้าที่หัวของนางสาวปูจนเสียชีวิตครับ
และอย่างที่บอกว่าฆาตกรรมครั้งนี้โหดเยี่ยมจริง
เพราะตำรวจสันนิษฐานว่าพอทุบหัวนางสาวปูเอาผ้าขนหนูพันหัวเพราะน่าจะมีเลือดมาก
แล้วเอาผ้าห่มห่อร่างนางสาวปูอีกชั้นยัดลงถังทั้งทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ครับ
ตอนนี้ตำรวจก็ต้องตามตัวในเขี้ยมนี่แหละมาสอบสวนเพื่อจะคลี่ปมฆ่ายัดถังในครั้งนี้ครับ